ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่จะมาเตือนกันหน่อยนะคะ

เขาก็ไปซ่อมติดตั้งโคมไฟนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าช่างไฟก็ยังพลาดได้ค่ะ
เขาพลาดท่าถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ทีมแพทย์กู้ชีพพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัย
ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
เพื่อช่วยชีวิตนายเจษฎาผุดผ่องวัยยี่สิบห้าปี
ที่ถูกไฟฟ้าช็อตหมดสติในโครงการหมู่บ้านหรู
ริมถนนศรีราชาหนองใยบู่
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ว่านายเจษดาเนี่ยไม่ตอบสนองเลย
ใช้เครื่องกระตุกหัวใจก็แล้วปั๊มหัวใจตลอดเวลาก็แล้ว
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
แต่สุดท้ายนายเจษฎาก็เสียชีวิตค่ะ
สอบถามคนงานในหมู่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า

ก่อนเกิดเหตุเขานำบันไดพาดเสาไฟ
นขึ้นไปติดตั้งโคมไฟโดยไม่ได้ตัดกระแสไฟฟ้าค่ะ
แล้วมันพลาดท่าถูกไฟช็อตจนหมดสติ
ร่างเนี่ยห้อยติดกับเสาไฟเลยนะคะ
เพื่อนร่วมงานหันมาเห็นก็ตกใจ

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ

เข้าไปทีนึงก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทันนะคะ ครับ